โอเค
ได้รับภารกิจจากคุณแจ๊กกะรีนค่ะ
ให้มาสัมภาษณ์ใบเกอร์ท่านหนึ่ง
แต่ตอนนี้เอ๊ะมองไปทางขวาก็ไม่มี

อยู่ไหนล่ะคะคุณพี่คะคุณพี่
ว้าว

สวัสดีค่ะ

ขับมอเตอร์ไซค์มาเท่ขนาดนี้

คือเอาจริงคือชอบมอไซค์มาตั้งแต่

เพราะว่าคุณแม่ก็ค่อนข้างเป็นห่วง
ก็เลยไปแอบซื้อแบบคันเล็ก
แบบแบบจ่ายตลาดอะไรอย่างเงี้ย squirter อะไรอย่างเงี้ยเอามา

ก็ค่อยอัพมาเรื่อย
จนแบบว่า ได้ขี่ฮาเล่

ก็นับว่าเป็นเป็นชมรมที่ค่อนข้างใหญ่
ขนาดขวัญไม่ได้อยู่ในวงการขับรถมอเตอร์ไซค์

มีสมาชิก ห้าร้อย กว่าคนค่ะ

แล้วมีผู้หญิงอยู่สาม สามสี่คนเอง

อยากจะเป็นมากเลยค่ะแม่

โอ้ตายแล้วตังค์อะไม่ถึงจริงๆนะคุณเอ้ยนะคะ

สำหรับคนที่มีความสนใจเนาะผู้หญิงเนาะ
อยากจะขับเป็นใบเกอร์บ้างอะไรอย่างนี้
พี่แคทแขนเล็กขนาดนี้พี่แคทขับมอเตอร์ไซค์ไหวเหรอคะ
มันอยู่ที่ขากับหน้าท้องค่ะ
คือแรงการยกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือการพยุงก็คืออยู่ที่หน้าท้องแล้วก็อยู่ที่ขาด้วย
ทางที่ดีก็คือเท้าต้องถึงพื้นแล้วก็แบบวางแบบเต็มเท้า
แต่มันก็จะมีวิธียกคือมันไม่ใช่แบบว่ากระชากขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ย

ขนาดไปเรียนแล้วขนาดเตรียมตัวอย่างนี้แล้วคุณค่ะ
คุณก็เคยรถมอเตอร์ไซค์ล้มเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันมีเหตุการณ์มีของขวาง กลางถนนว่างั้น

แล้วพอแซงรถออกมาเจอของเหล่านี้แบบ

แล้วจะไปขวาก็ไม่ได้มีรถยนต์มีไปซ้ายก็ไม่ได้รถยนต์เหมือนกัน
เอาต้องชนแล้วแหละก็ปั้งก็ล้มแล้วคือแบบซุปเปอร์แมนเลยค่ะ
แคทฟังแล้วน่ากลัวจังเลยเนาะนะคะ
แต่ว่าเอาล่ะพี่แคทฝากเป็นห่วงฝากความเป็นห่วงกับใบเกอร์ทุกคนหน่อย
ก็จริงๆแล้วเนี่ยการออกจากบ้านเนี่ยไม่ว่าจะใกล้ไกลแค่ไหนแค่หน้าปากซอยก็เหอะ
ก็ควรที่จะใส่หมวกกันน็อกนะคะ แล้วบางคนก็ไม่ชอบใส่ถุงมือ
หารู้ไหมเวลาคุณล้มนะคะ สิ่งแรกที่จะลงพื้นคืออะไรคะ

เพราะฉะนั้นต้องใส่ถุงมือให้ดีก็ควรที่จะใส่เสื้อที่ป้องป้องกันนิดนึงเป็นแบบพวกกาดพวกอะไรอย่างนี้ก็ยังดี
อย่าใส่รองเท้าแตะอย่าใส่รองกางเกงขาสั้นเลยรองเท้าแตะเนี่ยนะคะ
เวลารถล้มเนี่ยนิ้วเท้าของคุณเนี่ยนะคะจะไม่เหลืออะไรเลยนะคะเวลาคุณล้ม

พี่แคทต้องพกติดตัวตลอดเวลาเลยนะคะ

หรือว่ามีอะไรที่เราพกติดตัวไว้หรืออย่างงี้ไหมคะ

เงินทองเดินทางปลอดภัยความรักยังหา
โอ้โหพกหินนำโชคมาเต็มข้อมือขนาดนี้

ขวัญสังเกตเห็นที่คอพี่แคทยังห้อยอีกสิ่งหนึ่ง

แล้วก็มีท้าเวสสุวรรณเวลาเดินทาง
อันนี้คือนับถือด้วยความที่เดินทางบ่อย
เดินทางบ่อยแล้วก็แบบจะต้องไปอยู่โรงแรมนู้นโรงแรมนี้
ยิ่งถ้าเกิดว่าเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
บางทีเป็นคนที่เซนส์แรง เรื่องพวก ค่ะ
นี้ ใช่ค่ะ จริงเหรอพี่ พูดถึงเรื่องความเชื่อค่ะ
เรือนขวัญชอบมากเลย ขอไปถามแบบลึกๆได้ไหม ดีค่ะ
มันร้อนเนาะ ถามก่อน อ๋อมันร้อนพี่ ทำยังไงดี

อาหารอิตาลีไม่ค่อยถนัดแต่ว่าคนอิตาลีเนี่ยถนัดอยู่พี่

จะแนะนำอาหารอิตาลีแบบอร่อยที่สุดในทาวน์อินทาวน์ค่ะ

ซึ่งเมื่อก่อนนี้ที่ฉันเป็นเป็นหุ้นส่วนนะคะ
แต่ว่าไม่มีเวลาดูแลก็เลยแบบ

พี่ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ ใช่ปะ ใช่เปล่านะนะนะนะเขาก็ว่ากัน
โอ้โหพี่แคทค่ะเมนูหลากหลายมากเลย

ระหว่างที่รออาหารนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่แคทก่อนนะคะ

เมื่อกี้ค่ะเราเนี่ยคุยกันค้างไว้

มีคนที่เขามาเล่นตลกด้วยเนี่ยเยอะเหมือนกัน

เราเจอบ่อยมานานมากแล้วมาเป็นสิบปีแล้ว
คือก็จะเจอตั้งแต่อยู่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เวลาไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ต้องไปอยู่โรงแรมที่แบบต่างนานาอะไรอย่างนี้
บางทีก็จะแบบโรงแรมใหม่โรงแรมเก่า
แต่เวลาเข้าไปทุกครั้งเนี่ยคือ ส่วนใหญ่ก็จะแบบวางตังเอาไว้
อาจจะเป็นเหรียญหรือ ยี่สิบ บาทอะไรอย่างเงี้ย
แบบเหมือนแบบเอาวันนี้ขอมามามามาเช่าห้องอะไรประมาณนี้
แบบว่าซื้อห้องเช่าห้องคืนนี้นะ
เพราะว่าแบบเออวันนี้แบบมามาทำงานนะอะไรอย่างเงี้ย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

ถือเป็นความลับของพี่แคทกับการมีสัมผัสพิเศษแบบนี้
เราเลยได้เคล็ดลับดีจากพี่แคทเวลาไปพักตามโรงแรมในต่างจังหวัด
คุณผู้ชมก็ลองเอาไปใช้กันได้นะคะ
อย่างคลิปที่พี่แคทไปออกแล้วก็เล่าให้เราฟัง
จะบอกว่าทริปหนึ่งประทับใจมากๆเลยที่ต้องไปช่วยเหลือแมดเด็ดซินโดรม

เหมือนกับว่าเราไปร่วมกิจกรรมแล้วก็เหมือนเป็นเหมือนเป็นอีกเสียงหนึ่ง
ที่จะให้คนได้รู้จากคนเหล่านี้มากขึ้น
พี่แคทอะค่ะมีความสนใจที่จะช่วยเหลือตรงด้านนี้ตั้งแต่แรกเลย
ทำไมถึงต้องเป็นเด็กออทิสติก
จริงแล้วนี่คือเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบเออมันก็เป็นอีกอีกโครงการหนึ่งที่ ไม่ค่อยได้มีคน ให้ความ สนใจ มากนะ ไม่ ค่อยได้อ่า
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ยคือในเมื่อเราได้มีรุ่นพี่ที่อยู่ในชมรมที่ทำมาก่อนแคทแล้ว ค่ะ
เขาก็มาทำมา สองสาม ปีแล้วอะไรเงี้ย
ว่าเออแคทสนใจไปไหมว่าเชื่อไหมว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยเขาน่ารักมาก
คือแบบตอนที่ไปครั้งแรกก็ไปกันประมาณ ห้าหก คัน
แล้วก็มีกิจกรรมข้างในก็จะมีแบบพวกกีฬาสีมีเล่นดนตรีมีอะไรอย่างเงี้ย

คือถ้าใครไม่ได้มาสัมผัสเหมือนพี่แคทก็จะไม่รู้ว่าเด็กพวกนี้เขามีความสามารถนะ

และทีนี้ค่ะพี่แคทได้ไปสัมผัสกับน้องนะทั้งน้องเองแล้วก็ทางครอบครัว

สิ่งที่สำคัญก็คือการยอมรับในสังคมมากกว่านี้
คือเขาไม่ได้เป็นอะไรที่แตกต่างจากมนุษย์ทั่วไป
อาจจะมีความพิเศษกว่าคนอื่นแต่แค่นั้น
แล้วก็เขาก็ต้องการกำลังใจ ด้วยแหละ อืมค่ะ
อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ยอมรับน้องๆ แล้วก็ให้กำลังใจ
ที่สำคัญคืออีกหนึ่งอย่างคือโอกาส
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมน่ารักของพี่แคทที่คนไม่ค่อยรู้
กับการออกทริปไปสร้างความสุข
สร้างรอยยิ้มให้กับน้องแบบนี้
พูดเรื่องเด็กมาก็แล้วดูแบบรักเด็กดูอะไรอย่างเงี้ย
ครอบครัวตัวเองไม่อยากมีบ้างเหรอคะพี่?
อุ้ยอยากมีตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าแล้วค่ะ
ผ่านไปแบบมัน double ไปแล้วเนาะ

คือยังไงก็อยากมีคือไม่คือมีลูกหรือไม่มีลูกก็อีกเรื่องหนึ่งนะ

แล้วเป็นคนที่ศรัทธาในความรัก
สาวสวยที่ศรัทธาในความรักอย่างพี่แคท
แต่ความรักก็ทำให้ผิดหวังซ้ำเช่นเดียวกันกับผู้หญิงทุกคนค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยมี ประสบการณ์อะไรความรักที่ มันแบบ ผิดหวังมาสุด
ค่อนข้างที่จะผิดหวังเยอะเยอะมาก
คือที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเจอคนที่เห็นความสำคัญของคนอื่นมากกว่าเรามาตลอด
แล้วแบบบางทีเราก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวก่อน

บ่อยครั้งมากที่ ให้เต็มที่
คือหมายถึงว่าเขาให้เราเต็มที่ ช่วงโปรโมชั่น
ที่เขาจะเรียกกันว่าช่วงโปรโมชั่น
ไม่อยากเรียกคำนี้เลยเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันเป็นเป็นคำที่แบบฟังดู แย่ เนาะ ไม่ควรจะ ทำนะ
มันไม่ควรที่จะทำมันต้องเสมอต้นเสมอปลาย
ขวัญเชื่อว่าประสบการณ์ช้ำจากความรักแบบพี่แคทและผู้หญิงอีกหลายคน
คงจะทำให้มุมมองที่มีต่อความรักเปลี่ยนไป
เอาละค่ะที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลอยากจะรู้ว่าตอนนี้ค่ะพี่แคทมีหนุ่มคนรู้ใจซ่อนไว้หรือเปล่า
ไม่แหมคิดนานเลยเนอะ
งั้นถามสเปคเลยดีกว่า อยากได้ผู้ชายแบบไหน
เสมอต้นเสมอปลายค่ะ คือช่วงโปรโมชั่นไม่ต้องมี
คือคุณจะเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกเลย
แล้วก็เป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกเราไว้ใจได้
ความไว้วางใจกันความเชื่อใจกัน